แล้วนัดหมอไว้จะเข้ารับการรักษาพยาบาล
คุณผู้ชมตอนนี้มีสองโรงพยาบาลใหญ่นะ
เขาออกมาประกาศเลยว่าให้บริการตามปกติ
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้

ปรับขึ้นอีกแล้วสี่สิบสตางค์ต่อลิตรครับ

ผ่านมา ยี่สิบหก วันเนี่ยนะ
ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ครับ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการปรับขึ้นซะมากกว่า

กลุ่มเบนซินขึ้นราคามาเกือบสามบาท

ส่วนกลุ่มดีเซลยังคงราคาเดิมลิตรละ
บาทเก้าสิบสี่สตางค์ครับ
ส่วนเรื่องนี้ผู้ป่วยและคนไข้ที่มีนัดพบแพทย์

กรกฎาคมนี้ก็สบายใจได้นะครับ

โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา

หยุดพิเศษเพิ่มเติมโดยที่
สิริราชเนี่ยเปิดให้บริการทุกหน่วย

ส่วนโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา

โรงพยาบาลอื่นคุณผู้ชมอาจจะ
ต้องโทรสอบถามกับทางโรงพยาบาล

สถานและพิพิธภัณฑ์ต้องรู้ไว้ครับ

มีมติอนุมัติปรับเพิ่มค่าเข้า
ถานแห่งชาติ เจ็ดสิบสอง แห่งทั่วประเทศ ค่าเข้าอุทยานประวัติศาสตร์ด้วยครับ
จากเดิมเนี่ยร้อยถึงสองร้อยบาทสำหรับชาวต่างชาติ
ปรับขึ้นมาเล็กน้อยครับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทถึง สองร้อยสี่สิบ บาท
สาเหตุล่ะปรับทำไมเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของค่าเงิน
และค่าใช้จ่ายในการดูแลที่เพิ่มมากขึ้น
แต่สำหรับคนไทยยังคงราคาเดิมที่คนละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทครับ